แน่นอนครับในช่วงของปีใหม่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเมาแล้วขับ
ปีนี้ยังคงเข้มงวดนะครับทั้งตำรวจเองก็บอกว่า
ใครที่เมาแล้วขับยังคงยึดรถอยู่นะครับยังคงเข้มงวดตามคำสั่งของคอสชอยู่นะครับ
เพราะว่าทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครเมาแล้วขับรถถูกยึดรถอย่างแน่นอนนะครับ
ต้องการจะลดเรื่องของอุบัติเหตุ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ
ต้องระมัดระวังเพราะมิฉะนั้นคุณจะไม่มีรถขับในช่วงปีใหม่นะคะ
รวมทั้งยังได้ร่วมมือกันกับภาคเอกชนนะครับในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงของ เจ็ด วันอันตรายช่วงปีใหม่ปีนี้ครับ
ผลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ร่วมกันรณรงค์เตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนน
บนเส้นทางถนนพระรามสองขาล่องภาคใต้

ในพื้นที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางช่วงของเทศกาลปีใหม่
ทางไปยังพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทางภาคใต้

พลตำรวจโทสุวิระก็บอกว่านอกจากตำรวจจะเน้นเรื่องของการอำนวยความสะดวกแล้ว
ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน
ปีนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับ
ด้วยการนำคำสั่งของคอสชมาบังคับยึดรถคนที่ขับขี่ขณะที่มืนเมา
ต้องการจะลดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลปีใหม่
แล้วก็ตั้งเป้าลดจำนวนของอุบัติเหตุลดจำนวนของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้น้อยที่สุดเลยนะครับ ไม่เกิดเลยก็ดีนะครับ
กิจกรรมครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการสนับสนุนนะครับ
ได้ผ้าเย็นมากว่า สี่พัน ผืน สมุดบันทึกพร้อมกับข้อมูลการจราจรเป็นกฎจราจรต่างๆนะครับ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบทลงโทษของผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรอีก สี่พัน เล่ม
จากบริษัทเพอร์นอสริคาร์ดประเทศไทยครับ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนและก็ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ